ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ

เห่าตลอดนะข้างหลังเนี่ย
เออเออเออ เมื่อวานเธอไปงานอ้ำพัชราภา

พอดีผมติดงานครับเลยไม่ได้ไป
แล้วเนี่ยถ้าเธอไปฉันก็ว่าจะไปด้วยเธอไม่ไปนั่นแหละ
อ๋อได้ข่าวคุณไปงานของคุณโอ๊คไม่ใช่เหรอฮะ

ได้ข่าววันเกิดพ่อคุณคุณยังไม่ค่อยไปเลยนะ
เขาดูอยู่กูตบปาก

วันเกิดพ่อคุณคุณไม่ไปนะพ่อฉันไม่ค่อยจัด
เหรอพ่อคุณไม่จัดเหรอผมเห็นโอ้โหเล่นไวโอลินกันตลอด

พ่อคนนี้แหละขนาดไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาล ผม จริงเหรอพ่อเล่นไวโอลินเหรอ เป็น
ไม่ใช่
จ้าง อ๋อ หนุ่มอ่านข่าวลาราเบล

พ่อส่วนพ่อเนี่ยผ่าตัดหัวใจไง

จริง เรื่องจริง หนุ่ม
ถามกันจริง ป่านนี้พ่อจะสะอึกอยู่บนบังลังแล้วนะ
เรื่องจริง

นายกบอกล่มไม่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วไงทำไมอะ

เรื่องของผลชนสูตรลาลาเบลรอบสอง

ชี้นะครับว่ามีการถูกล่วงละเมิดจริง
แต่ยังไม่ได้มีการชี้ชัดว่า

ส่วนเรื่องราวของไทม์ไลน์เวลาการเสียชีวิต

แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลของทางคดี

ทางครอบครัวแล้วก็ทางทนายความเองเนี่ย

แสดงว่าแม่เขาก็จะต้องรู้สึกว่าเขาได้รับความเป็นธรรมแล้วถูกต้องไหม
ก็สำหรับตัวแม่เขาเองเนี่ยผมได้มีการผมได้มีโอกาสคุยกับเขาวันนี้
ผมก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเขาสบายใจขึ้นมาก
ในมุมของลาลาเบลเนี่ยก็เชื่อว่าความยุติธรรมน่าจะมีจริง
แล้วก็ถามทนายความเขาถามแฟนเขาถามพี่ชายเขา
เขาก็บอกว่า ค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถเอาผิดกับ แก๊ง
คือเรียกว่าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้

จะเป็นเกี่ยวกับอันนี้ไม่เกี่ยวพี่หนุ่มนะอันนี้มันพูดเอง

ก็คือคนที่ทำผิดกับเขานั่นแหละ

คือแต่ว่าระดับความผิดหรือเรื่องของคดีก็อาจจะแตกต่างกันไป

ว่าน้ำอุ่นก็ว่ากันไปอันหนึ่ง
คนนี้คนนี้คนนี้ไปแบบเหมือนกับสนับสนุนหรือเห็นด้วยหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ตอนนี้ทุกคนได้รับประกันตัวมายังไง หกคนเนี่ย

นี่ไงคือแก๊งนี้แก๊งสาบานพระภูมิเนี่ย

ต้องเรียกว่าแก๊งสาบานพระภูมิแล้วกันจะได้เข้าใจง่าย
ก็คือมันเป็นเรื่องของคดีความไปแล้ว
เพราะฉะนั้นแต่ก็แสดงว่าที่แม่ก็เคยออกมาพูดว่า
เขาจะไม่ยอมเผาศพลูกเขาเนี่ยจนกว่าที่จะได้รับความยุติธรรม
วันนี้เขาจะน่าจะได้รับความยุติธรรมแล้วล่ะ

เพราะว่าได้มีการชนสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ในมุมของสิ่งที่ตามมา
คือเรื่องราวของการที่ต้องต่อสู้ชีวิตต่อไป

แล้วลูกเนี่ยก็ยังถามหาลาลาเบลอยู่ทุกวัน
เมื่อคืนนี้นะครับก็ยังเพิ่งถามเองบอกว่า
เมื่อไหร่แม่จะกลับมา เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว อืม
แม่ไปนอนอยู่ที่วัดเดี๋ยวแม่กลับมาแล้ว
น้องแบมยังพูดคือตอนแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่

ลาลาเบลเนี่ยด้วยพฤติกรรมของเขาพี่เมียว

แต่ถ้าสมมุติตอนเย็นเพราะว่าอย่างช่วงตอนเย็นให้เขาดึกยังไง

แล้วก็ตอนเย็นถ้าสมมุติไม่ติดงานไม่อะไรอย่างนี้

แล้วสิ่งที่เขาหวังไว้คืออยากให้ลูกได้เรียนแบบโรงเรียนสองภาษา

นางอยากให้ลูกเล่นเรียน แล้วพอตอนหลังเนี่ยนาง
พอตอนหลังเนี่ยนามก็แบบโหมทำงานมากเกินไปอะไรอย่างนี้
นางก็แบบบางทีบางวันอย่างเงี้ตื่นน็อกไม่ไหวแก
นางก็เลยไปซื้อรถเล็กคันนึงเนี่ย
ให้กับทางครอบครัว คุณแม่ของแกให้ขับไปส่งลูก แม่
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เป็นข่าวกันมาเนี่ย
สิ่งที่ครอบครัวเขากลัวที่สุดคือ

แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ประกาศยืนยันเลยว่า

ในที่สุดวันนี้คงวันที่เจ็ดนี้

คือผมก็ถามเขาผมถามเขาทุกคนที่อยู่ในครอบครัวเลย

เขาพอใจกับผลที่มีการพิสูจน์ออกมา

สามารถเอาผิดต่อคนผิดได้

ลาลาเบลก็จะเป็นเสาหลักในการที่หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
วันนี้แม่ทำหนังปลาขาย

ชื่อว่าหนังปลาทอดกรอบแบมแบม

ลูกสาว เดี๋ยวเอานางมาออกรายการช่วยนางดีกว่าเนาะ ก็

เพราะว่าน่าสงสารเขาจะได้

ในมุมแกก็บอกว่าแกไม่ไม่หวัง

ยื่นมือมาให้เงินมาอะไรคือไม่ต้อง

นะฮะ ก็คือ

เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

เรื่องทั้งหมดเนี่ยตำรวจน่าจะส่งฟ้องที่อายการ

ก็คือไม่ต้องเก็บร่างไว้แล้วเผาได้แล้วเป็นที่ยอมรับ

ใช่ วันนี้วันที่ ซึ่งตรงนี้ครอบครัวพอใจกับผลชนะสูตร

ก็คือโอเค ส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่ง

นะคะก็ย้อนไปก็คือว่า ฟ้องอะนะ

ไปเขียนข่าวปลอมประวัติของแฟนเขา
แฟนหรือเปล่าแฟนหรือเปล่า ตบปากนะ

ข่าวต่อไปเลยไปบ้าเดี๋ยวสิ

มูลนิธิปอเต็กตึงอันนี้ย้อนไปหน่อยนะคะเขาเนี่ยรับ

เมื่อไปเจอก็เจอ รถเฟอรารี่สีแดง

รีธระนกุลอายุสามสิบหกปีเป็นกรรมการ

สนันทชัดธนพัฒน์พิสาร
หรือว่าฝนฮอร์โมนที่เสียงเล็กอยู่ตั้งแต่ฮอร์โมนหนึ่งเลยนะ
ดารานักแสดงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย

นำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายนั้นไปส่งรักษา
ที่โรงพยาบาลศรีคริน

ไปที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลอะไรนะ

เป็นนักแข่งอืมจากการตรวจสอบในสลา
ก็บอกว่าขณะที่ตนขับรถมาเนี่ยก็
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกิดจากอะไรยังสอบสวนอยู่

อย่างไรก็ตามคำให้การทำให้การสอบสวนข้อเท็จจริง
ต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคือน้ำฝนเนี่ยหรือฝนฝนไม่ใช่น้ำฝน
ธนันทชัดเนี่ยนะคะก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยกลับจากทำธุระกับเพื่อน

ซึ่งรถของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีคู่กรณีแต่อย่างใด
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าฝนไปทำธุระกับเพื่อน

โอเคอาการปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่มีรอยฟกช้ำมีรอยแดงจากการรัดเข็มขัดนิรภัย
ยืนยันว่าคนที่ไปกับน้องคือเพื่อนที่อายุมากกว่า
และเป็นเพื่อนในวงการนักแข่งด้วยกัน
ล่าสุดค่ะก็มีเพจบางเพจนำเรื่องที่เธอกับเพื่อนคนนี้
ไปลงด้วยแบบเออไม่ค่อยดีนะใช่ไหมคะ
ฝนก็บอกว่า จะดำเนินคดีแต่เพจข่าวดังกล่าว

ก็คือเขาเขียนข่าวในแง่ลบถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับนายสลาวุธแบบ
เสียหายเธอรับไม่ได้และไม่ต้องมา
เรียกอะไรนะไม่ต้องมาประนีประนอมไม่ต้องมาขอโทษ
จะทำให้เป็นตัวอย่าง ให้เกิด
เขาเรียกว่ามาตรฐานทางจรรยาบรรณจริยธรรมของการเขียนข่าว

ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาบอกเขาเจ็บ นิดเดียวก็อาจจะแบบ safe อะ

เพราะฝนนี้ไม่เป็นไรเลย เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่อิตาเลียน สัญชาติเยอรมันป่ะ อิตาเลียนใช่ไหม

เพราะว่าส่วนใหญ่คุณชอบซื้อรถแล้วเขาสวมทะเบียนมาให้คุณ ก็ใช่ไง เอารู้หรือเปล่า แล้วไม่ใช่ ไม่บนทาง ไม่เธอ เธอรู้แล้วที่เธอรู้เธอก็ไม่รู้
ด่วนไงปีน้ำท่วมไง กัญชัยดีใจใหญ่ว่าเจอฉันบนทางด่วนไง จะ มดดำมดดำมดดำทำไมหญิงทำไมไม่ทักบอกพี่หนุ่มหนูนอนอยู่ หนูนอนอยู่ หนูนอนอยู่ แล้วเธอก็แล้ว ลงไหนลูกรถคัน
ทะเบียนเดียวกันเลย แล้วฉันต้องไปแจ้งความจับตัวเองอะ

ใช้อยู่กี่ปีว่าโดนเขาหลอกเนี่ย อุ้ยหลายปีเนาะ สามปี หลายปี ปลอมใครจริงของเขาจริงของแม่ปลอมไม่หรอ ฉันไม่เข้า
ใจว่าเธอก็ไปจ่ายค่าทะเบียนต่อทะเบียน
มาหลอกขาย อืม ต่อทะเบียนทำประกัน เหมือนอะไร
คือมันมีข่าวที่ว่าบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ให้ประชาชนวิจารณ์วิจารณ์ทหาร คือมันก็มีข่าวเนี่ยปรากฏในสื่อต่างๆเกี่ยวกับกรณีที่มีผู้เผยแพร่ข้อความในสื่อออนไลน์เออยังไง
เรื่องของท่านประวิทย์วงสุวรรณนะฮะหรือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กล่าวว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบหรือวิจารณ์

เราจะเห็นกันในเฟซบุ๊คทวิตเตอร์ก็เยอะ

ฟังแล้วรู้สึกกันยังไงประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบ
หรือวิจารณ์เป็นเรื่องของกองทัพเท่านั้น
แล้วก็มีการพูดประวิทย์พูด

คือเอาไงที่สุดแล้วทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยหน่วยงานสำนักโฆษกระทรวงกราโหม
พบว่าข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อดังกล่าว
ไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์ในเฟซบุ๊ก

ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีเนื้อหาเป็นการกล่าวเลื่อนลอยฮะ
ไม่ระบุที่มาของข้อมูลวัตถุประสงค์
เพื่อเผยแพร่ข่าวเท็จให้กับประชาชนตื่นตระหนกเช่นเดียวกัน
โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยประชาชนสามารถตรวจสอบ
หรือดูรายละเอียดฉบับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย

แล้วก็ระบบข้อมูลการใช้จ่ายภาครัฐได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณ

ทุกอย่างเป็นข่าวปลอมหมดซึ่งเราจะเห็นหลายอย่าง
และที่อันนักข่าวจริงไหมที่เขาเขียนประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบหรือวิจารณ์เป็นเรื่องของกอง ปลอมหมด

อย่างเช่นตอนนี้คนก็จะไปแชร์กันเรื่องอะไรมากที่สุด
คือคนก็จะไปแชร์กันหนึ่งเรื่องที่แบบว่าตัดงบบัตรทอง

มันไม่มีใครใครจะทำนโยบายอย่างนั้นถูกต้องป่ะ

แล้วแล้วที่เข้ามาคอมเมนต์นั่นน่ะข่าวจริงไหม?
จะให้มดดำอ่านใช่ไหมแกอ่านเองสิ

อ่านแล้วสิไม่ได้อ่านอันนี้

ใช่เพราะคุณแม่ได้ไปเจอตัวจริงท่านมาแล้วไง

ไม่เหลือที่ยืนในสังคมแล้วเหรอ
ดาราก็ไม่ได้ใช่ไหมพวกดาราก็ไม่คุยด้วย

เพื่อนพ่อไม่คุยกับฉันด้วยเหรอให้เหลือ
ให้เหลือที่ฉันยืนในสังคมบ้างเถอะ

มันไม่มีคนแบบนี้นะน้อยคนนะเอาจริงคือไปได้ทั้งหมดอะ
เอารองเท้ามาตบหน้าเลยดีกว่า นะ
รองเท้าใส่ยี่ห้ออะไรมาวันนี้อ๋อหลุยวิกตอง ไม่คุณเป็นคนเก่ง
เอาหลุยวิกตองยีนเนี่ยเอามาตบหน้าฉันเล่นดีกว่า ไม่คือ

มันจะมี แล้วไม่ดียังไง มันจะมีสักกี่คนที่สามารถแบบว่าอยู่ได้ในหลาย
ในหลายโลกในโลกของมนุษย์โลกของผีโลกของเทพ
คืออยู่ได้หมด โอ้ผีกับเทพก็อยู่ด้วยว่ะ
คือคุณไปได้หมดเลย จริง รู้ไหม แล้วเป็นจิ้งจกยังไง

ชัยมอบให้

อาจารย์ใหญ่ของฉันนี่

ยังไง ไม่เคยเห็น โอ้ตาย

แองจี้มึงเป็นพวกกู

เดียวกันเลย นี่คุณส่งรูป

แม่ออกด้วยไง

แต่คราวนี้มันจะต้องใส่แบบว่าฝัง

อ้าปากแล้วอ้ออ้อ

เวลาอธิบายข่าวด่ากูเข้าข่าวเข้าข่าว

ไม่มีเราตีกันเองไหม มีสิเดี๋ยวก็มีภาพให้ดูนี่ เห็นไหมฮะ
ไม่เห็นนี่ ริมทะเล อยู่ฝั่งไหนเนี่ย นี่นี่อันนี้เป็นจากเพจเฟซบุ๊กเหยี่ยวข่าวภูเก็ต
ในวงกลมเขาได้มีการโพสต์วิดีโอคลิปนะฮะยาวประมาณสามสิบวินาที
พร้อมกับข้อความระบุว่าที่กรนเกิดอะไรขึ้น
เหตุเนี่ยเกิดเมื่อวันที่สองธันวาคมปีหกสองเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ที่เกิดเหตุบนถนนหน้าหาดกะรนจังหวัดภูเก็ต
โดยในคลิปดังกล่าวนะฮะจะเห็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายของกลุ่มคนที่มีการทะเลาะวิวาทกัน
ก่อนจะมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ
ล่าสุดครับวันนี้พันตำรวจเอกประวิทย์สุทธิเรืองอรุณนะฮะ
เป็นภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรกรณที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อออนไลน์ดังกล่าว
ได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่รายงานข้อเท็จจริงเข้ามาแล้วนะครับ
ทราบว่าเมื่อเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะฮะของวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
พันธุรตรีเตชินดีทองอ่อนฮะเป็นสารวัตรสอบสวนสพกรณเนี่ย

มีการทำร้ายร่างกายกัน
เธอดูดิคนเดียวดูดิเต็มเลย นี่เนี่ยนะฮะ
คือเหตุได้ไปเกิดบริเวณร้านอาหารซีฟู้ดแห่งหนึ่งนะครับ
บนถนนเรียบหาดกะรนไปตรวจสอบครับไปพบคู่กรณีนะฮะ
เป็นชาวต่างชาติทราบชื่อว่านายชื่อนายคอนเนอรี่อายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ
เป็นคนอเมริกันกับพนักงานร้านอาหารซีฟู้ดสามราย
มีนายอัลมินนะฮะอัลมินเว้นเป็นคนเมียนมานะครับ
แล้วก็ยังมีนายนาดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะครับ
พูดจาสื่อสารกับพนักงานในร้านอาหารเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหาร
แต่เกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นนะครับ
ทำให้มีเหตุทะเลาะวิวาสตามในคลิปเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นพูดคุยปรับความเข้าใจใน ในในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับ อืม
แล้วก็รับสารภาพว่าได้สมัครใจทะเลาวิวาสทำร้ายกัน
แต่บาดแผลนั้นไม่ถึงได้รับอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจ
จึงทำการเปรียบเทียบปรับนะฮะทั้งสองฝ่ายในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไม่ถึงกับได้รับอันตรายทางกายหรือจิตใจคนละห้าร้อยบาท
หลุดเฟรมไปแต่ไม่ใช่หนึ่งต่อสามนะคุณหนึ่งต่อทั้งล้านเลย
ทรงอย่างนี้มันมีทุกที่จอมเทียนก็อย่างนี้
เอาละช่วงหน้าคุณอนุทินออกมาบอกว่าไงฮะพี่เมีย
บุหรี่ไฟฟ้าที่เราเห็นสูบกันเต็มบ้านเต็มเมือง

ผิด บุหรี่ที่พ่นควันเยอะนี่คือตำรวจค้นรถ
คุณแล้วสมมุติเจอที่โดนปรับเป็นหมื่นนะ มันไม่มีควัน
ไอ้บุหรี่ที่มันเป็นน้ำน้ำมันไม่มีควัน
ผิดแต่กลิ่นออกนะผิด

เขาก็บอกว่าสูบบุหรี่ที่มันเป็นกระดาษ

การเผาไหม้อย่าไปให้เป็นลูกถุงลมโป่งพองหรือไฟฟ้าปลอดภัย
ทั้งที่ประเทศเราก็ปรากฏว่ามันผิดกฎหมาย
ทีนี้เกิดพิษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้วนะคะ
บอกว่าแท้จริงเริ่มมีรายงานจากทางการแพทย์เพิ่มขึ้นเรื่อย

เป็นพิษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อย
ในบางประเทศนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ก็ด้วยจากการใช้น้ำยาในที่สูบแบบไปผสมกับสารกัญชาว่ะแก
กัญชาเออล่าสุด

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็โพสต์เองนะคะถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ว่าบุหรี่ไฟฟ้าภัยเงียบปรากฏตัว
กรมควบคุมโรคแถลงเมื่อวานนี้
พบว่าผู้ป่วยปอดอักเสบจากบุหรี่ไฟฟ้า

ขณะนี้หลายคนเห็นประโยชน์ของบุหรี่ไฟฟ้า

ช่วยลดผู้สูบบุหรี่ลดอัตราการเป็นอะไร

เขาบอกว่าคนที่สูบมือสองอันตรายมากกว่าคนสูบมือแรก
เนื่องจากผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นจะรับสารต่างจากน้ำยาไปคนเดียว

บุหรี่ไฟฟ้านั้นมีอันตรายและอันตรายนั้นได้ปรากฏให้เห็นแล้ว

ประเทศมีคำสั่งห้ามจำหน่ายรวมทั้งประเทศที่ผลิตเอง
ก็คืออเมริกานั่นเองนะฮะ
ในประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นของผิดกฎหมาย

ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลย
เพราะว่าผู้จำหน่ายเนี่ยลักลอบจำหน่ายเก่งมาก

ทั้งบุหรี่ปกติและบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายทั้งหมด
สุดท้ายอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวผู้สูบบุหรี่ก็กระทบกับผู้อื่น
และส่วนรวมอยู่ดีคือทำให้รัฐต้องเสียงบประมาณ
ในการรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้สูบ

คนในกระทรวงสาธารณสุขต้องทำเป็นตัวอย่าง
แต่ก็เอาจริงคือถ้าสมมุติวันนี้เขาตรวจแอลกอฮอล์ใช่ไหม
แล้วเขาเจอรถคุณมีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่

ไม่ว่าจะเป็นแบบแบบเก่าหรือแบบโดนปรับเป็นหมื่นนะ

ใครเอาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วพกในรถอย่างนี้

หรือวันนี้คุณไปเดินสูบบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อก่อน

ไหม คุณดูดไหม เออคุณชอบซื้อดูด เคยซื้อมาดูดเล่น ไม่ซื้อดูดแล้วใครจะให้ดูดฟรีล่ะ

แต่มันผิดกฎหมายนะเราพูดถึงบุหรี่เนี่ยไม่ได้นะ

เขาบอกไงใครถ้าไม่ซื้อแล้วใครจะให้ดูดฟรีนะเองนะ

อ้าวก็ปงปอดอะไรอย่างนี้ไง

เป็นเหมือนแบบเชื้อราหรืออะไรอย่างนี้

โอ้ควันสู้ตายแต่แบบมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีควัน
มีแต่ก็พออยู่ใกล้ก็ได้กลิ่น
แต่เอาจริงป่ะคนสูบบุหรี่จริงกับสูบบุหรี่
ปากคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเหม็นกว่าสูบบุหรี่จริงนะ
จริงเหรอคุณเคยดมแล้วเหรอ ก็เคย
ก็เคยสูบอยู่ช่วงเคยไปซื้อจากเกาหลีมาช่วงหนึ่ง

ทีนี้จะถามว่าถ้าเรารณรงค์ไม่ให้สูบขนาดนี้

ไม่ใช่ แต่เขาก็พยายามบอกว่าให้ ก็นั่นไง

แต่ตอนนี้คนชอบไปคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัย

ไม่มีอะไรทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ยจริงก็มี
ยุโรปคนหนุ่มสาวสูงมากกว่าคนอายุมาก

ตอนนี้คนสูบบุหรี่เยอะมากฝรั่งยุโรป

แต่ผมผมเคยสูบบุหรี่จริงแล้วผมเลิกไปแล้ว

ดีเลยโหผมสูบหนักเลยสมัยก่อน

มดดำแต่ก็สูบแบบสูบหักเหอะไรที่คุณเลิกนี่คุณเลิกมานานมากเลยนะ

คือผมไปหาคุณหมอ

หมอบอกทำไม่ได้เพราะความดันคุณสูงมาก

ความดันสูงมากคือหมอก็เลยเหมือนกับว่ายังแบบไม่อยากจะจะรักษา
อยากอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะถอดไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้
เพราะว่าหมอบอกว่าก็ความดันมันสูงความสูงมากอะไรอย่างนี้
เออก็ไม่รู้เพราะอะไร
ทีนี้ผมก็เลยแบบก็เลยแบบไปหาคุณหมอผมเป็นโรคความดันสูงหรือเปล่า
หมอก็ตรวจนู่นนี่นั่นหมอก็บอกว่าเอางี้คุณหนุ่มคุณเลิกกินเค็มนะ
งดกินเค็มและบุหรี่เนี่ยก็ค่อยลดเอ่อก็ยังไม่ต้องกินยา
เพราะถ้ากินยาเนี่ยคุณอาจจะต้องกินไปตลอดชีวิต
ยาความดันต้องกินตลอดนะพี่เปลี่ยนวิถีชีวิตเอง
เสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบอะโอเคก็ลองดูแล้วกัน
ผมก็เลยแต่ผมไม่ได้ลดไงผมเลิกเลย
คือผมหักดิบเลยอะหักดิบตั้งแต่วันนั้นเลย
ปิ่นโตอะพกปิ่นโต ใช่แล้วก็พกปิ่นโตไปกิน อาหารไม่เค็ม
ใช่อาหารไม่เค็มก็คือเป็นข้าวต้ม

ทุกวันสักพักหนึ่งหนุ่มกลัวตาย
หนุ่มกลัวตายถือปิ่นโตข้าวต้ม
ตอนที่แกตัวบวมนั่นคือยุคที่สูบบุหรี่และกินเค็ม
ใช่ แล้วกินกินอะไรกินน้ำอัดลม ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าเชื่อไหมพอผมเลิกสูบบุหรี่นะ
ผมเลิกได้ประมาณแค่ประมาณสักสองเดือน
เราชอบไปยึดหลักที่ว่าต่างชาติเขามองว่าการสูบบุหรี่ปก
กติกับสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า
ซึ่งมันก็ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่าอันไหนปลอดภัยกว่าอะไรไม่ปลอดภัย

แต่ก็เข้าใจว่าไอ้คนที่สูบบุหรี่อะ มันไม่สูบเลยมัน
แล้วเธอมีเหตุอะไรเลิกเธอก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแบบ

จริงแต่ก็มันก็มันก็ดีอย่างที่พี่หนุ่มพูดว่าความดันสูงอะ
ถ้ามุติเราเริ่มกินยาคือมันจะต้องกินตลอดชีวิตนะ

เราไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบหญิงล้วน

ตัวมึงสุดเลยบอกให้

โอ้โหนี่ จังละเนี่ยจังสุดๆเนี่ย
เขาเป็นนักล่าเงินรางวัลเกมโชว์เธออย่าไปว่า

ผลสำรวจนะฮะชี้ว่าคนเมาเยอะขึ้น
นับตั้งแต่มีบริการกดเรียกรถรับส่งผ่านออนไลน์ทั้งหลาย
คือเอาง่ายมันมีโปรเจกต์หลาย
คือแอปพลิเคชันเรียกรถอย่างอูเบอร์เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับข่าวเช้า
เรื่องการคุกคามทางเพศของคนขับรถที่มีต่อลูกค้าผู้หญิงจนราคา
หุ้นของบริษัทตกลงหนึ่งในสามนะฮะ
อ๋ออูเบอร์มันเป็นคนนอกมาขับใช่ไหม นะฮะหลังข่าวดังกล่าวเนี่ย
ถูกเปิดเผยออกในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่อูเบอร์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ให้ผู้ที่ชื่นชอบปาร์ตี้ซึ่งมันปลอดภัยกว่าไงพี่

ใช่ไหม มีพี่พี่เคยใช้ยูริงไอดราย คือของเมืองไทยก็มีเยอะ
แล้วก็เหมือนแบบว่าเดินทางถึงบ้านปลอดภัยอย่างมากเนี่ยจากการศึกษานะฮะ
ชิ้นหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมันมีผลสะท้อนว่ายังไงรู้ไหม
ว่าอะไรครับว่าอะไรครับ ครับ ผมเห็นคุณถามเอ๊ะว่าอะไรรู้ไหม กำลังจะบอก กำลังจะบอก
หลังจากฉันถามพี่เหมียวสารแหน่ตอบทำไมอะ

หลังจากที่อูเบอร์เนี่ยเริ่มให้บริการในเมืองพอร์ตแลนด์เนี่ย
ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของรัฐออริกอนนะฮะ
อุบัติเหตุเนี่ยเกิดการเมาแล้วขับเนี่ยลดลงถึงเท่าไหร่รู้ไหมร้อย

ลดลงถึงร้อยละหกสิบสองพี่

สูงนะซึ่งมันทำให้ดีมาก

ทำให้เกิดอัตราการดื่มเพิ่มขึ้นจนอยู่ในภาวะเสี่ยง
เพราะประชาชนเนี่ยมองว่าอย่างไรก็มีรถกลับ
เกิดสภาวะทิ้งร่าง กินให้ ถูก

จากนักเศรษฐศาสตร์สามคนนะครับ

ที่มหาวิทยาลัยรัฐจอร์เจียเนี่ยนะฮะ
ได้ผลลัพธ์ที่ย้ำว่าแอปพลิเคชันเรียกรถ
ช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเมาได้ง่ายขึ้น

ก็ปกติคนมันกินอยู่ที่บ้านเนาะ
อันนี้มากินที่ร้านแล้วกลับบ้านไม่ได้

งานวิจัยชิ้นนี้นะครับเพื่อนำข้อมูลให้บริการอูเบอร์
เปรียบเทียบกับการสำรวจด้านสุขภาพของประชาชน
เพราะว่าปริมาณการดื่มสุราโดยเฉลี่ยเนี่ย
เพิ่มขึ้นราวร้อยละสาม

ขณะที่การไปสังสรรค์แบบที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

โอ้น้อยเนาะสองถึงห้าแก้แก้ไปเลยเวลาสองชั่วโมง

โลกสวยเกินไหม
เขากิน on the rock ก็ค่อยจิบตาม feel ตาม feeling ไป
ภายในระยะเวลาสองชั่วโมง

หรือการไปสังสรรค์มากกว่าสามครั้งต่อเดือนเนี่ย
เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเก้า
ภายในระยะเวลาในไม่กี่ปี

คือคือไม่มีรถอันนี้มันก็กินเมาอยู่ดี

พี่แต่คนไทยกินในบ้านก็ดูตาม

นใช่ไหมของเรากินยังสง้อสงแงะแป๊ะเดิน

ถูกงานบวชงานแต่งงานศพทุกอย่างกินหมด
เหมือนกับน่าจะเป็นไปได้ไหมใช้

เจ็ดวันอันตรายนู่นนี่

พลอยมีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในรถให้ตำรวจจับหน่อย

หรือกัญชัยขับรถปาดเลนฉันถ่ายรูปส่งไป
ฉันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เออ อุ้ยจริงเหรอ

แล้วได้เลยไม่รู้ว่าจะได้อีกนานอีกหลายปีอะไรอย่างนี้

ไม่ไม่หลายปีอันนี้คดีพวกนี้เร็ว

เสียค่าปรับเราได้ค่าปรับไปด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์.

ยมีเรื่องของรถรถใช่ไหม

เอาเหรอ ก็นานอะ อาจจะมีใครทำผิด
ออกสื่อเลยออกสื่อหมายถึงว่าแจ้งแล้วไม่ได้

แต่มีการจนเสร็จสิ้นกระบวนการคือมีการฟ้อง

ก็เก็บเงินเลยแต่เขาต้องฟ้องก่อนคุณแม่
ถ้าเมาฟ้องเมาแล้วขับคุณโดนฟ้อง
ขึ้นศาล แต่ถ้าสมมุติไปปาดเลนปาดอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นศาล ก็วันเดียว

จ่ายค่าปรับพี่คือเหมือนกับประกันตัวมาก่อนสองหมื่น
เออประกันตัวสองหมื่นแล้วก็หลังจากนั้นก็

เขาจะส่งฟ้องศาล ไม่ไม่ แต่ไม่จับติดคุกใช่ไหม
ไม่ ติดไหม แต่ถ้าเกิดไม่ประกันตัว เมาแล้วขับติดนะ ติด

ก็ไม่ค่อยไม่รู้ก็คงโดนนิดนึงแต่ตำรวจก็ไม่ค่อยอะไรเยอะเพราะเขาดังไงน้องเขาดังมาก ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ แก่ เหรอเหรอเหรอ
ยัง ไม่แก่มากคุณแม่ เด็กกว่าคุณแม่อะ อุ้ยจ้ะ อุ้ย อ๋อผมรู้ละ ผมรู้ละ ผมรู้ละผม เออเออ คุณอย่าคุณอย่าคุณอย่า คุณอย่าเดี๋ยวเขาเห็นคุณทำปากปุ๊บเขารู้เลย ฉันรู้แล้ว คุณแม่ เดี๋ยว ทำปาก
เอ้าเพจดังแนะนะฮะบอกว่า ให้เลิกความเชื่อแบบผิด
ไม่ใส่กางเกงในจะเป็นไส้เลื่อน

เราใส่ไมค์เดี๋ยวนี้ ใช่ฉันว่าใช่

ที่ไปฉี่ข้างรั้วด้วยอะนะ บนโรงพักไม่ข้างรั้วสิ เลยคุณแม่

ไปดูเรื่องนี้ดูเรื่องนี้ นี่นี่ เออนี่แหละฉันว่า
ดังเนี่ยนะฮะแนะเลิกได้แล้วความเชื่อแบบผิด

ธรรมดาคุณใส่กางเกงในไหม?
ใส่สิบ้าไม่ใส่ได้ไงล่ะ กลัวเป็นไส้เลื่อนไหมกลัวไหม ทำไมถึงใส่
พ่อแม่ให้ใส่แต่เด็กจะไปใส่ตอนนี้เพื่ออะไรล่ะอีบ้า
ไม่เป็นเพราะว่าคุณกลัวจะเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่า
ก็เด็กใส่มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วจะไม่อยู่ดีจะไม่ใส่ทำไมอะ เหรอ
เหตุผลที่จะไม่ใส่คือคืออย่างนี้ คือ
คือเชื่อได้นะครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถูกพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยกรอกหูประจำ
หากใครไม่ใส่กางเกงในเนี่ยอาจจะทำให้เป็นไส้เลื่อนก็ได้

ผมก็เคยได้ยินแบบนี้นะซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นความเชื่อที่ติดหัวมานานมาก

ล่าสุดนะฮะเพจดราม่าแอดดิกของจ่าพิชิตกระจัดปานชนเนี่ยเขาออกมาบอกแล้ว
เขาอธิบายถึงความเชื่อดังกล่าวไว้ได้น่าฟังนะครับ
คือเขาบอกว่าความเชื่อที่บอกว่าไม่ใส่กางเกงในแล้วจะเป็นไส้เลื่อนเนี่ย

แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลย
โดยอาการไส้เลื่อนนั้นเกิดจากผนังหน้าท้องอ่อนแอ
จนมีช่องทำให้ลำไส้เนี่ยนะฮะมันเล็ดออกมา
ไหลไปอยู่ตามอันทะหรือว่าขาหนีบ
ซึ่งอาการนี้เกิดขึ้นได้หลายปัจจัย
ทั้งความผิดปกติแต่กำเนิด

ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยอ่อนแอลงนะครับ
หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแอลงตามวัย
การทำอะไรที่เพิ่มแรงดันในช่องท้อง

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการไม่ใส่กางเกงในเลย
ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยนะครับ

ไม่มีผลที่จะทำให้คุณนั้นเป็นไส้เลื่อนแต่อย่าง

ญาติโยมจะพูดไงว่ามัน ว่าแบบ

อะไรอย่างนั้นกลัวแบบเอ๊ะเดี๋ยวแพร่มหรือเปล่า

ไปบอกลูกอีกเนี่ยซึ่งเป็นความเชื่อแบบผิด

มันโผล่ออกมาเป็นรูปลำไส้เหรอตามไอ้ มันก็ตุงตุงออกมา มันก็ตุงตุง อะไรเงี้ยไม่เคย เคยศึกษา เออ เคยศึกษา อะไร เคยเป็นเหรอ แล้วรู้ได้ไง

ไม่รัด เออแบบใส่พวกบ็อกเจอร์หรือใส่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะเป็นไส้เลื่อนไหมก็
เคยไปศึกษามันไม่ได้เป็น ก็ไม่ให้มันแกว่งไง แล้วประโยชน์การใส่กางเกงในคืออะไร แล้วแต่
ได้ เออคุณจะให้ผมตอบว่ายังไงอะ

อันนี้ถาม ใครรู้ว่าทำไมต้องใส่กางเกงในตอบมดดำเขาหน่อย

ถามแบบวิทยาศาสตร์ ถามแบบ วิทยาศาสตร์คือ คุณไม่ให้แกว่งแล้วแบบ ท่านก็อย่าใส่มันเลย ดีกว่าฮะ

มันก็อาจจะไปฟาดโต๊ะฟาดโต๊ะได้อะไรอย่างนี้ละมั้ง คุณถาม คุณพระ

คุณมาถามว่ามันแกว่งแล้วมันอันตรายไหม

แขนขามันอันตรายหมดนั่นแหละมีฟาด

แขนขาเรายืดเนี่ยเราบังคับได้เรามี

แต่บางอย่างมันไม่ได้มีกระดูกกระเดี้ยว

หรือเราเป็นเหยื่อการตลาดเหรอ เออเออ เหยื่อการตลาด

มันใส่ไว้ไม่ให้สกปรกกางเกง

ไม่หรอกคือใส่แล้วมันจะได้รู้สึกสุภาพ

ให้มันรู้สึกแบบว่าเออมันกระชับ

บางทีคนเขามองมาเห็นอย่างนี้มันก็เดินแบบ

มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อะ
เอาใครทวิตเตอร์มาบอกหน่อยหรือ
ส่งมาบอกนี่หน่อยส่งมาบอกในไลน์ก็ได้

เดี๋ยวจะได้รู้ กูโดนหลอกตั้งแต่เกิดแล้ว

มันต้องยาวขนาดไหนถึงจะไปฟาดโต๊ะได้ครับ

เห่าอีก เมื่อวานนี้ได้ดูไลฟ์เออฉันนั่งดูเพจของอ้ำพัชราภาอยู่

แต่เขาไลฟ์ในเฟซบุ๊คของคุณไอ้อ้ำก็
จะมีพิธีกรมาไลฟ์พูดถึงแต่ละสีแต่ละสีแต่ละสี
คุณไอ้อ้ำก็บอกว่าเออจัดงานครั้งนี้เป็นกีฬาสี
เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนทุกคนของนางเนี่ยรู้จักกัน

ไม่ใช่หมอช้างหมอดูที่แบบว่าหมอดูไพ่ทาโร่อะไรก็ยังไปเป็นกีฬาสีเลย

โดยอ้ำเนี่ยเป็นคนจับสลากแบ่งสีให้กับเพื่อนแต่ละสีเนี่ย

พี่อ้ำ แต่เขาบอกรางวัลเป็นแสนเลยนะ

ดูเอหน่อยค่ะสีเขียวค่ะ แล้วใส่สีแดง นั่งใส่สีเขียว นั่งเหมือนฮักนะ แดง
เขียวตรงไหนมดดำ
เหมือนฮัก เออ น่าจะแต่งเป็นชุดเขียว Incredible อ๋อยอดมนุษย์
ทาสีเขียวแล้วก็นางก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย ไม่พี่เอฉันอยากไปงานวัน
มันสนุกมากพี่งานวัน

นางก็จะโปรยทองโปรยทองแจกสร้อยทองใช่ไหมแจกสร้อยทองปรากฏ
ว่าเที่ยงคืนปุ๊บอีกคนโหนสลิงอะมันเสือกเมา
งานวันเกิดเดียวที่หนูจะไม่พลาดในชีวิต

สลิงแบบในกองถ่ายอะเนี่ยเหรอ

ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเที่ยงคืนก็ยังไม่ขึ้นสลิงไง

กดนางขึ้นปุ๊บนางตกลงมาปั๊บ

เขาสลิงนะ

เขาบอกว่า มีเงินเนี่ยตั้งหลายแสน มีลูกอีกไหมมาเอ

ไหนอะไหนอะขอดูรูปมีไหม

แล้วคุณไอ้อ้ำมันควักเองอีกเป็นแสนอยู่

เรื่องไม่ใส่กางเกงในเนี่ยเขาบอกถ้าใส่กางเกงเขาไอ้
การใส่กางเกงในเพื่อกันซิป รูดแล้วไปหนีบ

มิวมิวนิถาก็ตอนนี้เขากำลังเตรียมจะแต่งงาน

งานภายในก็ช่วยกันดูปรึกษากันทุกเรื่องนะฮะ

ด้านพี่เซนเขาเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้วตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงนี้เดินสายแจกการ์ดแต่งงานกับผู้ใหญ่ที่รู้จัก
ขอบคุณแฟนที่คอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้คู่ของเรา

ใครนะเอาเหรอ อ๋อนี่เขามาเออมอบให้คุณนิด
ตัวเล็ก พี่เหมียวฝากพี่เหมียวด้วย ขอบคุณค่ะน้อง อย่างทุกขั้นตอนในส่วนของงานแต่งอะค่ะ
ต้องมีความเห็นชอบจากทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
ไม่มีอันไหนเลยที่แบบจะตัดสินใจเอง
ส่งงานแล้วก็เราก็จะแอปพูฟแล้วก็รองานจริงก็
ก็ต้องมีบ้างค่ะเป็นการเติมความหวานให้กันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่อยๆเขาเป็นคน
เขาเป็นคนผู้ชายที่แบบเป็นคนสวีทนะคะ
เขาก็จะแบบคำพูดคำจาเขาก็จะแบบสวีท
แล้วก็เป็นคนแบบค่อนข้างจะดีเทลเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
ที่แบบเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนอะไรอย่างนี้
ก็เป็นอะไรที่เราก็ประทับใจว่าแบบ
น้อยน้อยคนที่แบบจะเก็บ detail ได้แบบ

ก็ขอบคุณที่แบบให้การติดตาม คู่ของมิวนะคะ
ทั้งมิวแล้วก็พี่เซนนะคะตั้งแต่ตอนออกรายการสามแซ่บเลย
คนก็แบบว่ารู้จักคู่ของเบลมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ.
แล้วก็คนก็รอติดตามว่า รูปพรีเวดดิ้งเป็นยังไง
แล้วในงานจะเป็นยังไงจะมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอติดตามชมค่ะ พูดรู้เรื่อง
ที่มาวันนี้ที่ พายุเขา โอ้โห ม้วนต้วนไปมา

นะอีกไม่นานเอาพักก่อนช่วงหน้าจันจิ

เขาจะมีสารฝากถึงคุณหน่อย จันจินะคุณ อ๋อเหรอ ชอบเลยสิช่วงแหวงช่วงหน้า ดูจันจิ
จันจินะครับจันจิคือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าจันจินั้นเลิกกับมาริโอ

แล้วก็ไปคบกับในแบบพม่า

เธอไม่ปล่อยให้มันจบลงไปบ้างเหรอ?
ไม่จบตามเนื้อข่าวมันมีไหมหนุ่ม

มาเนี่ยไอโดมาเนี่ยเอากล้องมาเนี่ย อ่านเนื้อข่าวมันมีสักคำหนึ่งไหมเอา ไหน เนื้อ ข่าว เจมส์จิ เผย สาเหตุ มันก็มันก็โปรยก่อนสิ มันก็ต้องโปรยก่อนเออโปรยจากความเข้าใจไปก่อนว่ามันมี ประเด็นสารแหน่

รายการ แล้วก็ปรากฏเขาไปออกรายการใช่ไหม นักข่าวไปสัม รายการอะไรคะ
แล้วก็ส่วนเรื่องลงรูปคู่ก็รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นที่ต้องลง
เพราะบางทีลงแล้วคนก็เข้าไปด่ามันก็มีเหมือนกันนะ
ก็เลยแบบไม่อยากลงนะฮะคือมันมีทั้งคนชมคนด่า

แต่กับประเด็นสำคัญ

ไม่คิดว่าพี่มดดำจะตั้งใจขอโทษเขาขนาดนั้นในรายการ
บอกรู้สึกเกรงใจมากเลย

เพราะพี่มดดำเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะฮะ
อย่างน้อยก็นี่ก็คือเป็นบทเรียนที่หลังอย่าทำแบบนี้อีก

ผมอ่านลงทำความเข้าใจหมดแล้ว

มันมีตัวขีดไหมว่าจะต้องพูดคำนี้คำนี้มันมีไหมล่ะ

แล้วจะไปขอโทษเขาในรายการแบบนั้นเนี่ย

มีไหมพี่เหมียวพี่เหมียวเป็นผู้ใหญ่แล้วอะพี่หมาย
พี่เหมียวเป็นผู้ใหญ่จริงพี่เหมียวช่วยดูหน่อยสิมีไหม

แล้วหนุ่มพูดไปจนหมดเวลา

ขอบคุณมาก เป็นเสียงเห่าที่เพราะที่สุด ไหน

หนุ่มเลว หนุ่มชั่วหนูเป็นคนเลว

ส่วนเราจะเชียร์ฟ้าใสไหมเดี๋ยวก่อนหมดเวลานะ

ก็คือโหวตแบบไม่มีค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้งต่อหนึ่งโหวตนะคะ
แบบที่สองคือมีค่าใช้จ่ายก็โหวตซ้ำให้ผู้ประกวดได้
ก็ใช้ได้สองช่องทางตัดบัตรเครดิตได้
ชำระผ่านผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้นะคะ
เปิดไปแล้วนะคะและระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนี้
ถ้าโหวตเยอะถ้าโหวตเยอะเอาช่วยกัน

นางจะได้ไหมอะ มีสิทธิ์ได้นะ
นางสวยนะนางสวยเลยนะ

มามืดเนอะเราก็หวังแล้วเดี๋ยวเรา

ใช่เปล่งประกายวันสุดท้ายจริงนะ
วันตอบคำถามเนี่ยสำคัญโคตรเลย
น้องจันจิไม่ติดใจแล้วใช่ไหมคะ ไม่ติดใจแล้ว

กลัวแบบถาม หนูก็แบบ ไม่ติดใจแล้ว มดดำจัด ปิดปิดรายการปิดรายการปิดปิดสวัสดีฮะ